ต้องรอติดตามนะฮะสำหรับกรณีที่ดาราต้องตบเท้าเข้าพบตำรวจนะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งมาหน้าจอเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้วันนี้เราก็จะต้องมาขีดเส้นใต้กันย้ำอีกนะคะ

สัปดาห์หน้าเรื่องนี้ก็จะค่อยเงียบไป
ก็คงจะมีข่าวอยู่บ้างเวลาดาราไปให้การ
แต่ว่าภาพรวมข่าวส่วนใหญ่ก็จะเงียบไป
เป็นวัฒนธรรมว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งข่าวเงียบ
พอข่าวเงียบเรื่องเงียบ
ความน่าสนใจของคนก็เงียบไปด้วย
แต่ว่าจะต้องตั้งคำถามหลักไว้สามสี่ข้อ
เพื่อไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบไปเฉย
ถามว่าคดีนี้ใครจะเป็นคนทำ
ไปร้องไปแจ้งความไว้กับสอนอที่นั่นที่นี่ก็มี
แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งเมื่อ รองพบตรลงมาลุยเอง

คำถามก็คือว่าใครจะทำคดีในภาพรวม
ผมได้รับคำตอบจากพลตรวจตรีอังกูลคล้ายคลึง
ที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการว่า
กองปราบจะเป็นคนทำคดีทั้งหมดครับ
มาจากที่นั่นที่นี่มาให้กองปราบทำ
กองปราบมีความเชี่ยวชาญแค่ไหนเพราะคดีนี้ก็ซับซ้อน
ได้รับคำตอบว่ากองบัญชาการสอบสวนกลาง
ส่งระดับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหนึ่งคน
ไปคุมคดีนี้ แล้วหาพนักงานสอบสวนมือดีมา
มาทำคดีนี้ร่วมกัน โดยเฉพาะทีมสอบสวน
ที่ได้พิชิตคดียูฟันไปแล้วเนี่ย
เอาตรงนั้นมาเป็นหลักเพราะคดียูฟันก็ซับซ้อน
ใกล้เคียงกันเอามาทำคดี
เอาเป็นว่าพอวางใจได้ว่า

โดยรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ลงมาลุยงานนี้คุมการสอบสวนเอง
คดีไม่เงียบไม่หายแน่นอน
ถามว่าแล้วโทษคนพวกนี้จะเป็นยังไง

ระดับที่เป็นหัวโจก เจ็ดแปด คนเนี่ย
ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของโรงงานเนี่ย
เจอคดีช่อกงประชาชนครับ
ช่อกงประชาชนนี่หนักนะครับ
แล้วเขาจะคิดเป็นต่างกรรมต่างวาระแต่ละคดีไป

รวมมาแล้วตัดสินเป็นพันปีก็มี

แต่ว่ากฎหมายบอกว่ายี่สิบปีเนี่ย

ใครที่เคยฟังคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

มันจะมีระบบของการอภัยโทษ

แล้วสุดท้ายยี่สิบปีจะติดจริงประมาณเจ็ดปี

สมกันไหมกับที่หลอกลวงประชาชน
ได้เงินไปเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย
แม่เขาบอกว่าเจ็ดปีมันนิดเดียว

คุณสามารถเจนชัยจิตรวนิต
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่เนี่ย
เอาผู้ต้องหาส่วนหนึ่งไปที่สนปฐุมธานี

ไปแจ้งความเพราะว่าโรงงานนี้อยู่ที่นั่น

แปลว่าถ้าสมมุติว่าโทษ

แต่ว่ามีอีกคดีหนึ่งรออยู่
ก็จะได้ติดคุกต่อเนื่อง
แน่นอนฮะการฟ้องซ้ำเนี่ยทำไม่ได้
แต่ว่าแยกคดีกันออกมา
อย่างนี้ทำให้ติดคุกต่อเนื่องต่อไปได้
ฉะนั้นโทษเจ็ดปีกับการโกงเงินประชาชน

คำถามต่อมาที่คนถูกหลอกลวงเขาอยากรู้
ว่าเมื่อไหร่จะได้เงินคืน
ที่ตำรวจไปยึดยึดที่นั่นที่นี่เนี่ย
ที่ยึดมาได้เป็นบางส่วน

แต่ว่าเอาเถอะถึงเป็นบางส่วนเนี่ย
เมื่อไหร่จะเอาเงินมาคืนให้กับคนถูกหลอกลวง

เคยเอาผู้ที่เสียหายจากแชร์ชะม้อยแชร์นกแก้ว

เขาบอกว่ากว่าจะสู้กันมาเขารอมาสามสิบปี
เขาหมดเงินไปสี่แสนกว่าบาท

ยึดเงินไว้ได้แล้วให้ไปเอาเงินคืน
ผ่านไปสามสิบปีจากสี่แสนกว่า
เขาไปรับมาได้แค่สองพันกว่าบาท

ปปงเนี่ยไปยึดทรัพย์เอาไว้ก่อนได้เลย

นั้นยังไม่ต้องตกเป็นของแผ่นดิน
เอาทรัพย์นั้นแหละ มาเฉลี่ย คืนให้กับคนที่ถูกหลอก

แต่จะเร็วช้ามากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวคอยดูว่าจะได้กันเมื่อไหร่
ถัดมาถามว่าปฏิบัติการคราวนี้จะขุดรากถอนโคนได้ไหม
จะมีนวัตกรรมใหม่ออกมาไหม
จะมีวิธีการหลอกลวงที่แยบยนต์ใหม่ออกมาไหม

อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งกฎหมายเนี่ยเข้มแข็งไหม
แต่เท่าที่เปิดดูกฎหมายที่เขาปรับปรุงใหม่เนี่ย
เข้มแข็ง ลงโทษจริง
แต่มันขึ้นอยู่กับตรงนี้การบังคับใช้กฎหมาย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังไหม
ถ้าเอาจริงเอาจังเอาง่ายอย่างนี้ทำผิดติดคุก
หลอกลวงติดคุกทำผิดติดคุกไม่กล้าหรอกครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครติดคุก
มีแต่ถูกปรับเล็กน้อย

หลอกกันทิ้งได้เงินตั้งเยอะแยะถูกปรับนิดหน่อย

ฉะนั้นถ้าเอาจริงทำผิดติดคุกทำผิดติดคุก
มีใครบ้างไม่กลัวติดคุก
กลัวครับมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้
สองมาตรการทางการปกครอง

เวลาพวกนี้จะไปต่างจังหวัดไปหลอกคนเนี่ย

มหาจัดแจงอธิบายว่าวิธีการจะได้เงินทำยังไง

ถามว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ไหม
ถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเอาใจใส่ซะหน่อย
เกิดในอำเภอถ้านายอำเภอรู้เรื่องซะหน่อย
เกิดในจังหวัดถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดรู้เรื่องซะหน่อย
ฉะนั้นมาตรการทางปกครองเอาไหมล่ะ
เขาไปหลอกลวงกันโครมโครมจังหวัดไหน

ผู้ว่าจังหวัดไหนปล่อยให้คนของตัวเองถูกหลอกกันเป็นร้อยเป็นพัน

ดูซิว่า ผู้ว่าจะเอาใจใส่กับเรื่องนี้ไหม
นี่เป็นมาตรการที่คิดว่าทำยังไงที่จะ ให้เรื่องนี้มันถูกขุดลากถอนโคน
คำถามถามมาดาราพิธีกรศิลปินเนี่ยจะเจอยังไง
คือไอ้การที่บอกว่าไม่รู้
แล้วทุกคนตอนนี้ก็มาแนวเดียวกันหมดไม่รู้ว่า

ไอ้นั่นก็ส่วนหนึ่งที่คุณไม่รู้คุณมีสิทธิ์จะไม่รู้
ก็มีแอปให้คนเข้าไปดู
แต่ว่าออยก็ไม่มีปัญญาจะบอกให้คนรู้
เอาเถอะยกประโยชน์ให้คุณไม่รู้
แต่ว่าเวลาคุณรีวิวคุณไม่อายปากคุณบ้างเหรอ
เวลาคุณโฆษณาสินค้าคุณไม่นึกบ้างเหรอว่ามัน
มันหลอกลวงแง่มันเกินเหตุ
ขาอ้วนอ้วนอวบเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งอาทิตย์ขาเรียวลงเนี่ย

มันเป็นไปได้ยังไง คุณมีวุฒิภาวะขนาดนี้แล้วเนี่ย
ผมดูตัวอย่างที่คุณรีวิวกันเนี่ย แต่ละรายการเนี่ยเป็นโฆษณาเกินจริง
มนุษย์มนากันทั้งนั้น ผิดความเป็นจริงทั้งนั้นคุณก็รู้ว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นจริง
แต่คุณก็พูดให้คนเชื่อเพราะคนไทยเชื่อ คนรักดาราก็เชื่อดาราคนหลงดาราก็เชื่อดารา
ฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าคุณไม่รู้ว่าออยจริงหรือออยปลอม
แต่คุณไม่กระดากปากคุณมั่งเหรอเวลา เวลาคุณพูดเนี่ยผมดูแล้วแต่ละคลิปน่ะเกินเหตุทั้งนั้น
ผิดธรรมชาติทั้งนั้นคุณก็ต้องรู้ว่าไม่มีทางเป็นจริงทั้งนั้น อันนี้เรื่องดาราก็ว่าไปคราวนี้
จะได้เป็นบทเรียนกันนะ เห็นเงินแล้วตาโตเอาไว้ก่อนคราวนี้จะได้เป็นบทเรียน
ว่าต่อไปจะรับรีวิวสินค้าอะไรหรือเป็นนายแบบโฆษณานางแบบโฆษณาสินค้าอะไร
ถึงแม้จะมีออยถูกต้อง ระวังระวังกันหน่อยเถอะ เพราะทุกวันนี้สินค้าออกมา
ครีเอทีฟโฆษณาคนที่คิดโฆษณาคิดสู้กันอย่างเดียวเลยทำยังไงให้คนเชื่อทำยังไงให้คนใช้
ออยก็คอยควบคุมสคบก็คอยควบคุมแต่คนพวกนี้ก็มีศิลปะในการจะคิดคำ
ไม่ผิดอย.ไม่ผิดสคบแต่คิดคำแล้วทำให้เราเชื่อ เขาเก่งฮะ และพวกพรีเซนเตอร์เนี่ย
คุณไม่ยั้งยั้งไว้มั่งเหรอครับ คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเสียเงินและหลอกลวง คราวนี้ก็จะได้บทเรียนกันเป็นเรื่องใหญ่
เอาล่ะนี่คือบทสรุปที่เป็นทิศทางว่าจากนี้ไปเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับคุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ
เอกวิราชัยบอกว่าถ้าผิดเนี่ยจะเด็ดขาด และถือเป็นการจัดระเบียบดาราไปในตัวด้วยใช่ไหม ผม
ผมว่าควรจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่าควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะผมไม่รู้คุณบุ๊คคุณมิ้นได้ดูบ้างหรือยัง